ความคืบหน้ากรณีเรื่องเฉาโชว์กับแวดวงการศึกษาของไทย
กรณีครูห้าคนก่อเหตุข่มขืนนักเรียนมสองกับมสี่เนี่ยนะคะ
ขีดเส้นมาแล้วนะคะภายในสองเดือนนี้ผลสอบวินัยร้ายแรงจะต้องออกมา
รวมถึงผอโรงเรียนว่าจะเอ๊ะละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ภายในหนึ่งเดือนนี้จะรู้ผลนะคะคุณผู้ชม เรื่องนี้นางสาวสิริการคล่องดี
นักพัฒนาการเด็กบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหาร
ก็ได้บอกถึงสภาพจิตใจของนักเรียนหญิงทั้งสองคนที่เป็นผู้เสียหาย
ในคดีล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะคะซึ่งยืนยันว่าหลังจากที่รับเด็กทั้งคู่
มสองและมสี่เข้ามาดูแลปรากฏว่าเด็กเนี่ยเครียดน้อยลง
เด็กมีกำลังใจดีขึ้นจนถึงตอนนี้ยังไม่พบปัญหา
คุกคามข่มขู่เด็กทั้งสองคนรวมถึงพยานแวดล้อมนะคะ
ถ้าเกิดว่าหากว่าพบว่าผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมการข่มขู่
เดี๋ยวทางนักพัฒนาการเด็กบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหาร
จะมีการประสานตำรวจยื่นคำร้องต่อสาร
เพื่อให้ยกคำร้องการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทันทีนะคะ
ส่วนทางด้านนายภูนศักดิ์พระศรีรัตภูมิศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร
ก็ได้พูดถึงแนวทางการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับครูทั้งห้าคนค่ะ
บอกว่าหลังจากที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แล้วก็ให้ครูทั้งห้าคนออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
ก็จะมีการเร่งดำเนินการตามขั้นตอน
คือจะต้องแล้วเสร็จภายใน๑๘๐วัน
แต่สามารถขยายเพิ่มได้อีกหกสิบวัน
รวมแล้วไม่เกินสองร้อยสี่สิบวัน
ซึ่งคดีนี้เนี่ยนะคะผู้เกี่ยวข้องบอกว่าจะเร่งดำเนินการให้จบเร็วที่สุด
คือเขาขีดเส้นเอาไว้เลยภายในสองเดือนหรือหกสิบวัน
รวมถึงยืนยันด้วยว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ซึ่งโทษสูงสุดของการผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยมันก็คือการไล่ออกนะคะ
แล้วก็จะต้องทำควบคู่กันกับตำรวจในการดำเนินคดีอาญา
อกจากนี้เรื่องของผอโรงเรียนผู้บริหาร
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนผอเหมือนกัน
ว่ามีความผิดฐานละเลยหรือไม่
ว่าจะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณหนึ่งเดือน
เพราะสิ่งนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงปีหกสอง
แล้วพอมันเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นปี
มันก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าผอโรงเรียนจะรู้เรื่องไหม

ทำไมเกิดเหตุแบบนี้ในโรงเรียนผอจึงไม่ทำอะไรเลย
ก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะ